นักเรียนชายชั้นมสามวัยสิบห้าปี
ก็ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมเพื่อน
จะเข้าโรงเรียนแต่ปรากฏว่าถูกรถเก๋งชน
คนขี่วัยสิบห้าปีเสียชีวิตนะครับ
อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บนถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
บริเวณจุดกลับรถหน้าโรงเรียนวัดเทวดาราม
พื้นที่หมู่ห้าตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือนายพักขสพงศ์หนูน้อยหรือว่าน้องโค้กอายุ สิบห้า ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนวัดเทวดาบราม
กระเด็นตกลงไปอยู่ที่ร่องกลางถนนนะครับ
และเหตุการณ์นี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เป็นเพื่อนนักเรียนที่นั่งซ้อนท้ายกันมาด้วยกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็เศร้าเสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วฮะ
อกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็พบรถจักรยานยนต์

สภาพด้านหน้าพังยับนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

นายพักขพงศ์หรือว่าน้องโค้กผู้เสียชีวิต

พร้อมกับมีเพื่อนซ้อนท้ายจะรีบไปโรงเรียน
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดกลับรถ
ผู้ตายได้พยายามเร่งเครื่องยนต์
เพื่อจะกลับรถแล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง

เป็นจังหวะเดียวกันกับรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วแล้วครับ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์เต็มเลย
ทำให้รถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร

กระเด็นตกลงไปอยู่ที่ร่องกลางถนน
ศีรษะกระแทกจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ

เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ